คนจีนนั้นไม่ได้เดินทางเข้ามาทางเชียงของ

ที่เขาสามารถที่จะขับรถเดินทางเข้ามาได้นะครับ

ก็จะออกเดินทางจากที่กวางสีของจีนครับ

ผ่านทางด่านลาวบาวผ่านกรุงฮานอย

แล้วก็ผ่านทางสวรรณเขต

อันนี้เป็นเส้นทางเส้นแรกที่เขาเดินทางกันนะครับ
เส้นทางเส้นที่สองอันนี้ก็จะเริ่มจาก สิบสอง ปันนา
ผ่านมาทางพม่าเข้ามันดาเลเชียงตุง
เข้าทางแม่สายจังหวัดเชียงราย
หรือมีเส้นทางที่ สาม ออกจาก สิบสอง ปันนาเหมือนกันครับ
จากนั้นแล้วก็เดินทางผ่านทางหงสาหลวงพระบาง

แล้วก็มาเข้าประเทศไทยที่จังหวัดหนองคาย

มีการวางแผนในการท่องเที่ยวอย่างไรนะครับ
เขาสามารถที่จะเลือกเส้นทางในการที่จะเดินทางได้
แต่ว่าเส้นทางที่เขานิยมมากที่สุดนั่นก็คือ
เดินทางจาก สิบสอง ปันนาแล้วก็เรื่อยลงมา
ผ่านทางลาวผ่านทางเชียงของนี่นะครับ
แล้วก็เข้าทางเชียงรายแล้วก็เรื่อยลงมา
ซึ่งเขาสามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้ถึง
กรุงเทพมหานครทีเดียวครับ
และนี่ก็เป็นเส้นทางทั้งหมดที่คนจีนสามารถที่จะ
เข้ามาเที่ยวยังประเทศไทยได้นะครับ